ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ปกติทั่วไปจะเห็นนางบินข้ามบินไปบินกลับไทยเกาหลีตลอดตลอดนะคะ
เป็นเอเย่นทำศัลยกรรมด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าพอเจอสถานการณ์แบบนี้
ก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันใหม่ค่ะทำธุรกิจใหม่ไปเลยดีกว่า
พี่บุโกะค่ะเอาลูกชิ้นปลาบุโกะนะคะ

จำนวนห้าร้อยชุดเอาไปแจกจ่ายชาวบ้านชุมชนพัฒนาเจ็ดสิบไร่
ย่านคลองเตยนี่แหละค่ะหลังจากที่เคยบอกเอาไว้ว่า
เออถ้าขายได้หนึ่งตันนะขายลูกชิ้นเนี่ย
ภายในสิบห้าวันจะเอาลูกชิ้นมาแบ่งปันให้กับคนยากไร้

เจ้าตัวบอกเลยว่าก็ทำรอไประหว่างที่งานเอเย่น
ศัลยกรรมเกาหลีต้องพักยาวเพราะว่าเรื่องโควิด
ตอนนี้ได้รับผลกระทบหนักพอสมควรเลย
ส่วนธุรกิจใหม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ
ตอนนี้เนี่ย ธุรกิจศัลยกรรมของบุโกะ
อย่างเอเจนซี่ศัลยกรรมต้องหยุดก่อนเลย

ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าประมาณกลางเดือนมิถุนาจะบินได้แล้ว
แต่ว่าเราก็ขอรีเช็คกับคุณหมอก่อน
เพราะคุณหมอบอกว่าตอนนี้อยากจะให้แบบว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยก่อน
ลูกค้าของเราก็อยากสวยแต่ว่าเราก็ต้องเอาสุขภาพไว้ก่อน
ดังนั้นก็เป็นห่วงเทคแคร์ทุกคนเลยค่ะใช่
พักความสวยเอาไว้ก่อนเอาท้องอิ่มกันก่อนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นชมก็คือเรื่องของการยื่นมือไปช่วยเหลือน้องเป่า
เปล่าเป็นใครน้องเปล่าเนี่ยก็เป็นเด็กธรรมดา
ที่ไลฟ์ขายของผ่านโซเชียลแต่ก็โดนคนบูลลี่หนักมาก
ในเรื่องของรูปลงรูปร่างนั่นเองนะคะไลฟ์รีวิวสินค้าไป
เจ้าตัวบอกพี่บุโกะเห็นบอกเห็นน้องเปล่าแล้วคิดถึงตัวเอง
สมัยเด็กตอนที่ยังไม่พบมีดหมอก็เลยอยากจะให้กำลังใจน้องค่ะ
ซึ่งหากว่ามีโอกาสหลังโควิดซาอาจจะไปหาน้องเป่าที่ต่างจังหวัดเลยก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเราเคยเจอคนบูลลี่มาก่อนดังนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่ถูกบูลลี่มามันจะรู้สึกยังไง
แรกเลยที่ไปไลฟ์ขายกับน้องเปล่า

แบบโอ้โหแบบปรินเซสน้อยมากเลย

แบบว่าไปหากันอย่างนี้ค่ะใช่

จริงพวกเราก็เคยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องเป่าเหมือนกัน

แล้วก็บอกเลยว่าอนาคตในวงการเนี่ย

ว่าอยากจะเป็นหมอศัลยกรรมนั่นเองนะคะ
แล้วก็ใครก็ตามที่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยหยุดได้

ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะเห็นพี่บุโกะ
พาน้องเปล่าบินรัดฟ้าไปเกาหลี

เราสองคนอาจจะไปนอนทำหน้าให้น้องเปล่าทำให้ก็ได้